ข่าวนี้จะบอกว่าฉีกกฎทุกนางเอกของเมืองไทยไปเลยนะคะ
คุณนุ่นวรนุษย์ค่ะเขาไปชิวริมทะเล
เพื่ออะไรพักผ่อนหย่อนใจ
เติมวิตามินซีเข้าร่างกายนิดนึงละกันนะคะ

เรียกว่าสวยทั้งคนสวยทั้งบรรยากาศกันไปเลยค่ะ
ทริปนี้ของนุ่นวรนุษย์นะไปพักผ่อนที่ทะเลเกาะสมุยเลยจ้า
คอสตูมพี่นุ่นนะคะดูคอสตูมนิดนึงก็ละกัน
วกเอ่ยกระเป๋าเอ่ยบอกเลยว่าเขาทำการบ้านมาดี
พอน่ารักอะไรแบบนี้มันลงตัวมากเลย
เป็นอุปกรณ์คู่ใจนะคือจะไปไหนมาไหน

ไถทุกที่แล้วอีกอย่างนะเล่นทุกวันขาสวยนะคุณพลอย
ส่วนอีกกิจกรรมหนึ่งนะคะดูเหมือนจะไม่เคยได้เห็นกันเท่าไหร่ก็คือ
ตีรังกาไปเลยค่ะแม่ เดี๋ยว นี่ โอ้โ ห
ปกติเวลาไปริมทะเลเราต้องโพสต์ท่าสวยสะบัดชงสะบัดผ้า
นี่ตีรังกาเลยเหรอแม่ เล่นท่ายากเลยจ้ะ
แล้วบอกสังเกตนะจ๊ะวงล้อเนี่ยเขาสวยมากเลยนะจ๊ะ
หรือว่าบรรยากาศดีโอ้อยากคลายเครียด
ขอโชว์ความพลิ้วไหวของร่างกายนิดนึง

สุดยอด

เชื่อว่าหลายคนจะเป็นแบบเราคือท่าที่สาม